เขาก็มีเรื่องราวของเมนูเส้นมาฝากสายเส้นด้วยค่ะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปร้านหนึ่งนะคะ

บอกเลยว่าขายมานานกว่า สามสิบ ปี
เขามีทีเด็ดอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปกันที่ร้านนี้ค่ะร้านจิตกมลนะคะ
จุดเริ่มต้นของร้านก็มาจากคุณพ่อและคุณแม่

ซึ่งถือแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนมือผู้สืบทอดแล้ว
แต่ร้านนี้ก็ยังคงความเป็นร้านต้นตำรับอยู่
มีลูกค้ารุ่นคุณพ่อคุณแม่มาขาดมาอุดหนุน

และเครื่องในวัวที่ผ่านการตุ๋นมาเป็นอย่างดีนี่แหละค่ะ

โอ้โหน่าทานที่สุดเลยนะคะ
เพราะว่าทางร้านจะเลือกใช้เนื้อสามชั้น

ผืนแบบทั้งผืนใหญ่เลยคุณ

ลงไปพร้อมกันกับน้ำซุปกระดูกวัว

ส่วนเครื่องในนะคะทั้งตับไส้กระเพาะขอบกระด้งเอ็นแก้วม้ามปอดผ้าคิริว
ก็จะต้องล้างให้อย่างดีสะอาดเอี่ยมก่อนเลย
แล้วก็จะมาแกว่งสารส้มเพื่อขจัดกลิ่นข้าว

เหมือนใครขายมากว่า สามสิบ ปีนะคะ
ส่วนเมนูที่แนะนำนั่นก็คือ

เส้นหมี่รวมทุกอย่างค่ะ

อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะส่วนใหญ่เนี่ยพวกก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ ค่ะ

ซึ่งร้านนี้ก็จะใช้เส้นหมี่เส้นเล็กเนื้อตุ๋น
เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเครื่องใน
ซึ่งโดยรวมรสชาติของร้านนี้ค่ะก็กลมกล่อมสุดๆนะคะ
ใครที่อยากจะมาลิ้มลองความอร่อยนะคะ

ปากซอยสมเด็จพระเจ้าตักศิลป์สอง

รถไฟฟ้าก็ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่
อยู่บริเวณสะพานลอยข้ามถนนนั่นเองจ้า
แต่ถ้าใครชอบเกี่ยวกับเมนูเส้นอยากจะดูเมนูเส้นเยอะ
อย่าลืมติดตามรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
เสาร์นี้บ่ายโมงตรงนะคะ
เพราะว่าคุณน็อตบรริสค่ะจะพาออกเดินเท้า
ไปอิ่มพุงกางกันที่ สี่ ร้าน สี่ส

เลยนะคะเริ่มต้นกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อรวมเจ้าดัง

ไปเลยไปเลยแล้วต่อกันที่ร้านที่สองค่ะ
บะหมี่เป๊ะลูกชิ้นปลาเจ้าเก่าเจ็ดสิบปีนะคะ
เป็นเจ้าของฉายาลูกชิ้นปลาเต้นไปที่ร้านนี้ร้านลิ้มเล่าสา
นึกออกแล้วบะหมี่บะหมี่เป๊ะก็คือเป็นบะหมี่เส้นแบนมีเหลืองเส้นแบนแบบนี้ น่าทานมากเลยเนอะเห็นไหมเห็นไหม
มีทั้งบะหมี่เกี้ยวเป็ดลูกชิ้นเนื้อ
เน้นกันเลยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮียเม้ง

ไอศครีมลำไยเต้าถึงมีกรอบ

ศครีมลำไยเต้าถึงมีกรอบด้วย
แล้วก็ยังมีหมี่หวานน้ำลำไย
จากเชฟฟางที่ร้านเป้าปิงค่ะ
มันเป็นเส้นหมี่ที่มาทำเป็นของหวาน
ของหวานแล้วก็มีหมี่หวานน้ำลำไยด้วย

อร่อยคุณต้องทานของขาวก่อนแล้วก็ทานของหวานตาม
กำลังดีแล้วก็ออกกำลังกายด้วย
ต้องไม่งั้นจะพาไปหาพอ
ไม่เอาไม่เจอพอดูแลตัวเองได้